ช่วงนี้มีหลายพื้นที่นะคะที่มีฟ้าผ่าจนทำให้คนได้รับบาดเจ็บ
เพราะว่าหลายพื้นที่มีพายุแล้วก็มีฝนตกหนักด้วยนะคะ
ไปดูช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะที่ชนบุรีฝนตกหนักนะคะใน
พื้นที่ตำบลหนองอีรุนอำเภอบ้านบึง
ฟ้าผ่าลงมากลางไร่อ้อยเลย
แล้วก็มีเด็กผู้หญิงเขาได้รับบาดเจ็บ
เด็กหญิงไพรินอุปพงศ์อายุ๑๔
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ

ว่าน้องก็ช่วยแม่ใส่ปุ๋ยอ้อยอยู่ในไร่อ้อย
ฝนตกค่ะมีพายุฝนตกหนักเลย
ทุกคนก็วิ่งขึ้นรถกระบะที่มีผ้าใบคลุมนะคะ
หลบฝนจู่ฟ้าผ่าลงมา

น้องไพรินก็เลยถูกฟ้าผ่าลงมา
โดนไปแขนซ้าย แขนนี่ชาเจ็บไปถึงหัวใจเลยค่ะ

แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านบึง
เด็กหญิงไพรินบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะ
ที่น้องถูกฟ้าผ่าค่ะอ๋อเหรอฮะใช่

แล้วก็เนี่ยก็มาโดนจุดใกล้ๆกันอะนะคะ ตอนนั้นหนูก็เล่นกับน้อง เล่นกับน้องอยู่เหมือนกันอยู่ในในพื้นที่ที่เคยเกิดเหตุมาแล้วใช่ไหม
ฟ้าผ่าเราสองรอบ แปลกใจไหม?
เราก็ยืนยันนะเราไม่ได้พกเครื่องมือสื่อสารอะไรอืม
ได้เล่นโทรศัพท์เนอะ อืมแล้วสองเหตุการณ์จุดเกิดเหตุก็ใกล้ใกล้กันด้วย อ่า
ก็เลยเราส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปอะค่ะ
เป็นไร่อ้อยนะคะกว้างเลยพื้นที่โล่งมีต้นมะขามต้นงิ้ว
พายุเนี่ยพัดล้มนะคะไปเกี่ยวสายไฟขวางถนน
พายุยังพัดหลังคาบ้านกำแพงรั้วบ้าน
พังเสียหายกันเนี่ยพังกันเยอะเลยนะคะที่จุดนี้
แต่มันต้องหาสาเหตุให้น้องเขาหน่อยนะ ใช่ค่ะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นน้องถึงโดนมาสองครั้งแล้วเนี่ยนะ
ในจุดใกล้ใกล้กันเลยนะครับมีอีกที่หนึ่งนะครับ
ตำบลบ้านนาอำเภอแกลงจังหวัดระยองมีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
อายุห้าสิบสองปีถูกฟ้าผ่าขณะกำลังล้างมีดอยู่ข้างบ้าน
แต่ว่าตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับ ลูกสาวของผู้ที่ถูกฟ้าผ่า
บอกว่าก่อนเกิดเหตุสภาพอากาศมีเมฆดำลอยต่ำ
มีฟ้าร้องแล้วก็ฟ้าแลบแต่ว่าฝนยังไม่ตก
ระหว่างนั้นแม่นั่งปอกขนุนอยู่ที่ข้างบ้าน ก็เป็นลักษณะกลางแจ้งอยู่ข้างบ้านนะครับ
พอปอกเสร็จก็กำลังล้างทำความสะอาดมีดอยู่จู่ได้ยินเสียงฟ้าร้อง
แล้วฟ้าก็ผ่าเปรี้ยงลงมาลงมาที่ตัวแม่เลยนะ
คือแม่เนี่ยหงายหลังแน่นิ่งเลยก็รีบเข้าไปช่วยบีบนวดจนแม่ฟื้น
ซึ่งแม่บอกว่าเจ็บหน้าอกแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ทีนี้มีคำอธิบายเรื่องฟ้าผ่าจากนักวิชาการนะคะ
รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์หรืออาจารย์ออสค่ะ
เป็นนักวิชาการและเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเคมี
คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
อาจารย์ออสบอกว่ากรณีฟ้าผ่าแล้วทำให้คนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูร้อนค่ะ
ความชื้นบนพื้นดินจะระเหยขึ้นไปข้างบน
พอระเหยขึ้นไปเยอะจะจับตัวเป็นก้อนเมฆ
ซึ่งการเคลื่อนที่ของลมฟ้าอากาศจะทำให้ก้อนเมฆเกิดการเสียดสีกัน
การเสียสีกันทำให้เกิดการสะสมของไฟฟ้าสถิต
พอมีไฟฟ้าสถิตเยอะก็จะเกิดการถ่ายเทประจุไฟฟ้า
จากเมฆก้อนที่หนึ่งไปเมฆก้อนที่สองอันนี้คือฟ้าแลบ
ที่เราเห็นแป๊บอยู่บนฟ้าเนี่ยอันนี้คือเขาถ่ายเทไฟฟ้าสถิตระหว่างก้อนเมฆ
ใช่แต่ถ้าประจุสูงมากจะเกิดการถ่ายเทประจุลงดินค่ะ
ก็เลยเรียกว่าฟ้าผ่าครับส่วนใหญ่จุดที่ฟ้าผ่าลงมา
จะเป็นจุดที่มีประจุไฟฟ้าและจุดที่สูงเช่นต้นไม้
หรือถ้าเป็นทุ่งนาและมีหนองน้ำอยู่ฟ้าก็จะผ่าลงน้ำอย่างนี้
เพราะว่าน้ำมีประจุไฟฟ้ามากกว่าแล้วก็เป็นสื่อนำไฟฟ้า
ทีนี้เราก็จะได้รู้ว่าเราควรจะหลบตรงไหนยังไง
จะผ่าลงมาจุดที่มีประจุไฟฟ้านะคะกับผ่าลงมาจุดสูงสูงนะคะ
ถ้าเป็นที่โล่งแล้วมีต้นไม้มันก็ลงต้นไม้ก่อน

ใช่อืมตัวเราก็มีประจุไฟฟ้าอยู่ในตัวนะคะ
เอาเลย ตัวคนเราเนี่ยค่ะแต่มีไม่เยอะดังนั้นถ้าเกิดฝนฟ้าขนอง
แล้วเราไปยืนอยู่ในที่โล่งแจ้ง ฟ้าก็จะผ่าลงเราไงเป็นไปได้
บางทีตัวเราก็มีไฟฟ้าสถิตเวลาเราเจอโดนอะไรกันแล้วโดนโลหะมันจะแป๊บ
โดยเฉพาะถ้าเรามีอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
ก็จะเพิ่มประจุไฟฟ้าในตัวเองก็เลยมีความเสี่ยงสูงมากขึ้นที่จะโดนฟ้าผ่า
มนุษย์ทุกคนมีประจุเท่ากันหมดเลยนะครับมากน้อยต่างกันนิดๆหน่อยๆ
ถ้าคนสองคนไปยืนบนทุ่งนาโล่งๆ ฟ้าจะผ่าลงไปที่คนใดคนหนึ่งก็ได้
แต่ถ้าคนที่สูงกว่าก็มีโอกาสเสี่ยงมากกว่านะครับแต่ถ้าเราพกอุปกรณ์ไฟฟ้า
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์พวกนี้จะเพิ่มประจุ เข้าไป
นั่นหมายถึงว่าเพิ่มความเสี่ยง เรานึกถึงฟ้าร้องฟ้าแลบนะครับ
เรากำลังได้ยินเสียงฟ้าร้องฟ้าแลบ ถามว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนปิดทีวีไหม
พวกนี้มันสามารถที่จะล่อฟ้าได้ถึงแม้ผลงานวิจัยจะบอกว่ามันล่อไม่ได้
แต่มันเพิ่มความเสี่ยง โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ถ้าคนพกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วมีการเหนี่ยวนำสัญญาณอยู่ตลอด
มันจะเพิ่มประจุเข้าไปในตัว นะครับในปริมาณที่ระดับหนึ่งไม่มาก
นั่นคือมันเพิ่มความเสี่ยงแต่ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นปัจจัยหลัก
ที่จะทำให้เกิดฟ้าผ่าที่คนคนนั้น เขาบอกว่าเวลาเกิดฟ้าร้องฟ้าแลบ
ไม่ควรวิ่งหนีฝนไปอยู่ใต้ต้นไม้ ใช่ไหมฮะเพราะว่าต้นไม้มันสูง
มันก็จะผ่าลงตรงนั้นเราก็ได้รับผลกระทบด้วย
ซึ่งก็จะมีวิธีปฏิบัติตน อยู่นะที่เขาแนะนำเช่น ถ้าเราอยู่กลางทุ่งนาจริงๆ
ก็ให้นั่งยองลงแล้วยกส้นเท้าขึ้นให้สูงจากพื้นดิน
ตรงนี้มันจะลด การล่อหมายถึงว่าการเหนี่ยวนำประจุจากพื้นมาสู่ตัวเรา
หรือถ้าจะให้ดีเข้าไปในรถยนต์เลย นะฮะถ้ามีรถจอดอยู่
นะครับหลักหลักการของอ่าฟ้าเนี่ยเวลามันผ่าลงมาที่รถยนต์มัน
กระแสไฟฟ้ามันจะอ้อมตามโครงรถยนต์แล้วลงพื้นดิน
ถามว่าคนที่อยู่ในรถได้รับผลกระทบไหมก็ได้รับแต่ไม่ถึงกับชีวิต
อาจจะมีอาการหูอื้อหรือตัวชาในขณะหนึ่งเพราะว่ากระแสไฟฟ้ามันไหลผ่าน
ฟังจากอาจารย์ออสเนี่ยชัดเลยว่าควรทำตัวยังไงแล้วมันมาได้ยังไง
เรื่องของฟงของฟ้าผ่าอะไรพวกนี้ โดยเฉพาะเรื่องโทรศัพท์มือถือที่หลายคนสงสัย
คือมือถือไม่ใช่สื่อนำไฟฟ้าแต่จะเหนียวนำกระแสไฟฟ้าเข้ามา
ก็ถือว่ามีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดฟ้าผ่าเราได้

ใช่อย่างถ้าคุณภาคภูมิไปยืนกับดิฉันสองคนดิฉันก็ไม่ต้องกลัว

ย่อก่อนเลยคุณย่อไม่ทันผมหรอก
ใช่ต้องระวังต้องระวังนะคะ